ดูข่าวอยู่กับเราสามคนมาตั้งแต่ตีห้าครึ่ง
พาไปกินหน่อยวันนี้แนะนำเป็นอาหารจีนโบราณ
ข้าวต้มกบใส่ผักโขมจีน
เคยกินข้าวต้มใส่กบไหม

หรือว่าใบฟู้หมัดอาหารพื้นถิ่นของชาวจีน

พาไปอยู่ที่เบตงยาลาคุณผู้ชม
นะแต่ว่าเขาย้ายถิ่นฐานมาประกอบอาชีพในภาคกลาง
ก็เลยเอาสูตรนี้มาทำกินที่

คุณพิชัยยุทธ์มโนธราม

นี่สมาชิกชมรมจีนแค่ห้วยกระบอก

จังหวัดราชบุรีพาไปดูครับ

เขาเอาไปเพาะในแปลงเกษตรจริงมัน

ปันให้กับเพื่อนสมาชิกชมรมจีนแคะ

แล้วก็ถือว่าเป็นแห่งเดียวในจังหวัดราชบุรี
ด้วยวิธีการ อะใครอยากทำจดตามได้ข้าวต้มกบใส่ผักโขมจีนหรือใบ
ฟู่หมักเนี่ยนะเริ่มจากคุณไปเก็บมาใบฟู้หมักเนี่ยแล้วดึงเส้นหลังมันออกก่อน
นะให้มันไม่เหนียวแล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดเนี่ยอันนี้เห็นไหม
เขากำลังดึงเส้นหลังคือผักผักฟู้หมักเนี่ยมันจะมีเส้นหลังเนี่ย
ดึงออกซะมันจะได้นุ่มนุ่มกินง่ายหน่อยนะฮะแล้วก็อ่า
เตรียมในส่วนของข้าวต้มนะฮะพอทำผักเสร็จปุ๊บก็ไปเตรียมข้าวต้ม
เอาข้าวมาหุงใส่ข้าวต้มเสร็จปุ๊บพักไว้ก่อน
อันนี้กบอันนี้ที่เห็นคือกบ ครับ กบเนี่ยนะเขาจะนิยมทำสองแบบ
กบทอดหรือเอาไปผัดพริกไทยผัดกระเทียมต่างหรือใส่รากผักชีไป
แล้วก็ปรุงรสใส่น้ำปลาใส่ซีอิ๊วเข้าไปแล้วก็ชิมตามใจชอบนะฮะ
แล้วก็เอากบเนี่ยไปใส่ในข้าวต้มนะฮะแล้วก็เอามือเนี่ย
ฉีกใบฟู้หมักออกเป็นท่อนท่อนขยำขยำผักให้มันช้ำหน่อย
แล้วก็ใส่ลงไปคนให้เข้ากันผัดให้มันสุกซะแล้วคลุกเคล้าให้เข้ากัน
นะฮะแล้วก็จะได้ข้าวต้มกบแล้วแล้วก็เอาใบฟู้หมักใส่เข้าไป
นี่กินด้วยกันเห็นไหมกบขากบแบบนี้ทอดแบบกรอบ
เนื้อมันจะขาวขาวหน่อยคุณผู้ชมนี่ก็กลายเป็น
เมนูข้าวต้มกบใส่ใบฟู้หมักเขาบอกว่ามันมีประโยชน์นะนะฮะ
คุณพิชายุทธ์เขาบอกว่าไอ้ต้นฟู้หมักเนี่ย
ชาวจีนแท้เขาบอกว่ามันมันอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ อ๋อ

แก้โรคบิดดีซ่านฤษีดวงทวาร
ลดอาการบวมต่างเป็นต้น

สำหรับท่านใดต้องการศึกษาวิธีการปลูกใบฟูหมัก
หรืออยากจะไปกินข้าวต้มกบใส่ใบฟู้หมัก
ติดต่อไปที่เพจที่ผมขึ้นให้หน้าจอนะ
ชมรมจีนแคะห้วยกระบอกแล้วก็เบอร์โทร
ที่ขึ้นไว้ก็ติดต่อคุณพิชายุทธ์เลย

เราก็ไม่เคยกินข้าวต้มใส่กบมาก่อนในชีวิต ไม่เคยเลยแล้วคุณพิชายุทธ์ได้บอกไหมว่า

เออ
อ่านข่าวไปด้วยกันทั้งสามคนแหละ
อย่าไปร้องเลยเพลงเพลิงมันอะ